เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะฝนมันตก

ถ้ามันเป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษอันนี้ก็โอเค

คุณตั้งสติดีแล้วไปดูค่ะ
เอ่อ ตุ๊กแกแฟมิลี่ โอ้ยค่ะคุณ
ถูก ไม่ใช่แค่ตัวพ่อตัวแม่
แต่ว่าที่เป็นไข่เป็นฟองอีกตั้งเยอะตั้งแยะ

มารวมตัวกันอยู่ในที่แห่งนี้
ขอถามความคิดเห็นของน้องใบตองคิดยังไงกับภาพภาพนี้

คุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะได้เห็น
แล้วแฟมิลี่นี้นะคะมันมาทำรังมามาออกลูกอยู่ที่บริเวณแท่งเหล็ก
แท่งเหล็กที่เป็นแบบเป็นเหล็กอัธจันทร์นะคุณแล้วมันจะมี มีช่องตรงกลางใช่ไหมช่องช่องเหล็กอะค่ะ
มันก็มาทำรังมาวางไข่อยู่ตรงนี้นะหลายคนนี่แบบโอ้โหเห็นแล้วพังงะตกอกตกใจ
แต่ช่างภาพนี่ก็ ใจสู้นะถ่ายแบบใกล้ชิดเลยอะเอามาเห็นกันชัดเลยอะ
ว่ามันมีตัวพ่อมันตัวแม่มันนะมีรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่
มีไข่อีกตั้งหลายฟองคุณผู้ชมแต่จะบอกอย่างนี้
ตุ๊กแก่บ้านเนี่ยเวลามันมันฟักมันออกไข่เนี่ยนะสองถึงยี่สิบสี่ฟองเลยนะ เยอะมากนะ
แล้วแล้วน้องใบตองคิดเห็นยังไง ไม่คิด น้องใบตอง นั่นน่ะ มันยิ้มมันยิ้มให้ด้วย เออ
จบแล้วจบแล้ว ดูยิ้มยังมีความสุข